ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะที่จังหวัดบึงกาล
มีคนถูกฟันจนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอบึงโขงหลง
คือเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของความหึงหวงอีกแล้วนะคะ
คือสามีใหม่ หึงหวงภรรยาที่ไปที่บ้านหลังนี้เพื่อไปหาสามีเก่า
เพราะว่าเขาต้องไปดูลูกเขามีลูกด้วยกันเขาก็กลับไปดูลูกอยู่บ่อย
แต่สามีใหม่เนี่ยหึงหวงกลัวว่าภรรยาจะกลับไปคบกับสามีเดิม
ทีนี้ล่ะพาพวกมาพาเพื่อนมาหลายคนเลยค่ะ
เข้าไปในบ้านแล้วก็ฟันจนเขาบาดเจ็บสาหัสนอนจมกองเลือดอยู่
ก็ต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลนะคะ
นางสาวขวัญฤดีสุขรี่อายุยี่สิบห้าปีเขาโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้ค่ะ
บอกว่ามีวัยรุ่นบุกมาทำร้ายร่างกายน้องชาย
ใช้มีดฟันแขนขวาคิ้วซ้ายศีรษะเลือดไหลนองเต็มพื้นบ้าน

แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจากบ้านฝั่งตรงกันข้าม
เดี๋ยวจะเห็นค่ะว่านี่มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็พอมาถึงหน้าบ้านก็บุกเข้าไปก่อเหตุเลยนะคะตามภาพนี้
เราให้คุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากนางสาวขวัญฤดี
ที่บ้านโนนชมพูอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
เขาก็ให้ข้อมูลมาว่า นางสาวขวัญฤดีเอง
คือพี่สาวของนายปัททวีสุกรี่อายุยี่สิบสองปี
คนที่นั่งเลือดอาบที่เขาโพสต์ภาพเอาไว้ในเฟซบุ๊ก
นายปัทวีถูกมีดฟันเป็นแผลเละไปทั้งตัวเลยนะคะ
ตัวนางสาวขวัญฤดีที่เป็นพี่สาวแล้วก็เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มนะคะสิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยนายปัทวีกำลังนอนดูทีวีอยู่ที่บ้าน
กำลังเตรียมจะพาลูกชายวัยสี่ขวบเข้านอน
จู่วัยรุ่นมากันสี่คนค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันค่ะครับมาจอดหน้าบ้าน
วัยรุ่นคนหนึ่งเดินลงมาแล้วตะโกนเรียกชื่อเล่น
ปัทวีอะค่ะ เขาชื่อแอนะแอแออยู่บ้านไหมเปิดประตูบ้านหน่อย ในปัทวีก็เข้าใจว่าคนรู้จักมาเรียก ก็ตอบรับไปเดินไปเปิดประตูดูว่าใครเรียกพอเปิดประตูเท่านั้นแหละฝั่งวัยรุ่นที่ตะโกนเรียกชื่อก็พูดขึ้นมาว่า มึงโทรหาใคร มึงยังจะยุ่งกับแฟนอืม กูเหรอมึงเก๋าเหรอ นี่ แล้วทางนายปัทวีไม่ทันตอบโต้อะไรเลยอะค่ะวัยรุ่นโอ้โหเนี่ยที่มากันสี่ อืม
เขามีมีดสปาต้ายาวหกสิบเซนติเมตรเอามีดนี้ฟันหัวนายปัทวีไปครั้งหนึ่ง
อืมนายปัทวีเดินถอยหลังจะหนีเข้าไปในบ้าน
เรียกให้พี่สาวช่วยแต่วัยรุ่นกลุ่มนี้เดินตามเข้าไปในบ้านเลยนะคะ
ทีนี้เอามีดเป็นเนี่ยมีดสปาต้ายาวเนี่ยฟันเข้าที่หน้าฟันไปอีกครั้งหนึ่ง
เตรียมจะฟันครั้งที่สามนายปัทวียกแขนขวาขึ้นมาถูกฟันเขาที่แขน
คือกระดูกแตกเส้นเอ็นข้อมือขวาขาดคือมือเนี่ยห้อยเลยค่ะ
พี่สาวบอกครับห้อยแบบเกือบจะขาดอะวัยรุ่นคนที่ก่อเหตุ
ตอนที่กำลังทำร้ายร่างกายนายปัทวีอยู่เนี่ยนะคะพอเห็นพี่สาวนายปัทวีออกมาจากบ้าน
เขาก็เลยตะโกนเรียกให้คนในข้างบ้านมาช่วยนะคะตัวพี่สาววัยรุ่นกลุ่มนี้
มันก็เลยตกใจ รีบกลับไปที่รถจักรยานยนต์แล้วก็หนีไป
พี่สาวของคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าเห็นหน้าคนก่อเหตุแล้วอ๋อเลย
รู้จักดีเลยชื่อว่าในฝน อยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาล
คนนี้นะคะ สาเหตุที่มาก่อเหตุนี้พี่สาวคนเจ็บเขาบอกเลยว่า
ไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกมันคงหึงหวงอะอืม
เพราะว่าแฟนสาวของในฝนคือแฟนเก่าของน้องชายเธอค่ะครับ
แต่งงานมีลูกด้วยกันลูกชายสี่ขวบเนี่ยค่ะ
แล้วก็ลูกชายก็อยู่ในบ้านหลังเนี้ยในฝนคงระแวงที่เห็นว่า
แฟนสาวของตัวเองยังติดต่ออดีตคนรักอยู่เห็นมาที่บ้านหลังนี้บ่อย
รับลูกไปเล่นที่บ้านคงจะระแวงหึงหวง
แล้วก็ชวนพวกมามาก่อเหตุนี้นะคะ อืม
เห็นเขาถือมีดหนูก็เลยวิ่งเข้าไปห้ามว่าหยุดอย่าอย่าทำ
เขาก็ไม่ยอมฟังค่ะหนูก็เลย น้องก็เลยบอกว่าให้ออกไปแจ้งตำรวจ
ก็เลยวิ่งไปตามลุงที่อยู่ข้างบ้านค่ะลุงพอลุงข้างบ้านออกมาเขาจึงขี่รถออกไปเลย
ทีนี้ค่ะตัวฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะก็บอกว่า สิบสองตุลาคม
รับลูกชายไปกินข้าวจริงจริงแล้วนายปัทวีคนเจ็บ
ก็ถามว่าจะเอาลูกมาคืนวันไหน แต่ตัวในฝนแฟนใหม่ของฝ่ายหญิงอะค่ะ
อยู่ด้วยก็เลยกระชากโทรศัพท์มือถือไปคุยแล้วด่า ว่าทำไมไม่ยอมเลิกยุ่งกันสักที
อะไรแบบเนี้ยทั้งทั้งที่นายปัทวีก็เป็นสามีเก่าอะนะ
มีลูกด้วยกันก็แค่โทรถามว่าจะพาลูกกลับมาส่งวันไหน
ว่าตัวฝ่ายหญิงรับลูกไปเที่ยวอะค่ะครับเท่านั้นแหละคือก็ทะเลาะกันนะคะ
ตัวผู้หญิงบอกทะเลาะกันจนถึงขั้นลงไม้ลงมือและในฝนเนี่ยโยนโทรศัพท์
โทรศัพท์พังตัวฝ่ายหญิงบอกว่าทนไม่ได้
เก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวเก็บของไปอยู่บ้านพ่อแม่
มารู้อีกทีว่าหลังจากทะเลาะกับในฝนเนี่ยในฝนก็ไปที่บ้านนายปัทวี
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายนายปัทวีจนนายปัทวีบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หึงหวงด้วยโกรธด้วยที่ทะเลาะกับแฟนสาวแล้วแฟนสาว
ข้าวเก็บของไปอยู่บ้านพ่อแม่ทีนี้ค่ะพอไปถามในฝน
ในฝนกลับตอบว่าแบบนี้ ไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำ
เพื่อนอีกคนนึงที่ไปด้วยกันเป็นคนลงมือทำ
เลิกกันไปก็เป็นปีแล้วค่ะปีกว่าแล้ว อะไรกับเราบ้าง
แบบที่แรกคือโทรมาอย่างนี้ลูกเอาโทรศัพท์ไม่ให้
เขาก็รับสายแล้วเขาก็คุยว่าถามว่าโทรมาหาใครอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือตอนนั้นเขาก็หนูก็คิดเลยว่าเขาต้องโทรมาถามหาลูก
เพราะว่าจะเอาลูกไปส่งวันไหนอะค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้บอกว่าเอาไปกี่วัน
ปกติหนูจะบอกว่าเอาไปสองวันนะสามวันนะอย่างนี้ค่ะ
เขาคิดว่าหนูจะไปคุยกันกลับไปหากันหรืออะไรยังไง
คือคุยกันด้วยเรื่องไหนเขาก็ไม่อยากให้คุยค่ะ
ขาดกับเพื่อนทุกคนเลยล่ะที่ไม่ต้องไปไหนอะค่ะ
ใช่ค่ะขนาดเพื่อนผู้หญิงยังแบบว่าจะออกไปหาเพื่อนอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ต้องมีเขาไปด้วย อืมคือเท่าที่ฟังเนี่ย
ไม่ได้หึงแค่สามีเก่าเขานะ คือคุยกับใครไม่ได้เลย หึงทุกคน
แต่ว่ามา มารักมาชอบมาเป็นแฟนกับเขาแล้วก็ต้องรู้แล้วก็ต้องทำใจ
ว่าเขามีลูกที่ติดอยู่กับสามีเก่าที่ต้องเทียวไปเทียวมาดูแลลูก
ค่ะต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ต้องมีสติอะค่ะ
ไปทำร้ายร่างกายเขาจนเขาบาดเจ็บสาหัสแบบนี้เนี่ยยังไงก็ต้องโดนคดีนะคะ
เพราะว่าตอนนี้นายปัทวียังหนักอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลบึงกาล
คือเส้นเอ็นข้อมือขวาเนี่ยคือตอนแรกโดนฟันแล้วแบบ
ห้อยร่องแร่งเกือบจะขาดเนี่ยค่ะคุณหมอเขาต่อต่อเส้นเอ็นให้นะ
แต่ก็ยังต้องรอดูอาการว่าจะใช้การได้เหมือนปกติหรือเปล่าที่แขนขวาเนี่ยค่ะ
แล้วก็ตามตัวก็โหระบมไปทั้งตัวนะคะเดี๋ยวฟังเสียงเจ้าตัวดูหน่อย
แถวบ้านเรียก พอเปิดประตูออกมาเขาก็ฟันตรงหน้า
เขาก็พูดแต่มึงโทรหาใครมึงโทรมาทำไม

ไม่ที่แรกเขาไม่ถามเขาฟันก่อนเลย
เปิดประตูผมดันประตูเขาก็ฟัน
แล้วเขาเดินเข้ามาเขาก็ถามว่า
ตำรวจสภ.บึงโขงหลงก็บอกว่า
ตัวคนก่อเหตุชื่อนายธนพงศ์สุขขานหรือในฝนนี่แหละค่ะ
ตอนนี้สารอนุมัติออกหมายจับแล้วด้วยอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
ข้อหาเบื้องต้นก็คือบุกรุกในยามวิการ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนให้ได้รับบาดเจ็บส่วนข้อหาพยายามฆ่าเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้คุณหมอสรุปอาการบาดเจ็บของนายปัทวีก่อน
ว่าอาการบาดเจ็บรุนแรงถึงขั้นไหนก็จะนำมาพิจารณา
อาจจะมีการเพิ่มข้อหาพยายามฆ่าต่อไปนะคะอืม ระหว่างที่
ยังหลบหนีอยู่เนี่ยยังไม่มามอบตัวกับตำรวจเนี่ยนะในฝน
ก็ต้องคิดแล้ว ว่าไอ้สิ่งที่ทำลงไปเนี่ย ค่ะ
มันทำให้แฟนสาวของตัวเองรักตัวเองมากขึ้นไหม อืม
มันได้ผลไหมในการใช้วิธีแบบนี้นะครับ